แม้ว่าทางด้านของอะไรนะทางด่วนนะ

แต่ทีนี้คุณวิโรธยังย้ำต่อ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของการผ่านทางด่วนธรรมดา
แต่มันคือสวยรถบรรทุก
รถบรรทุกติดสติ๊กเกอร์เหล่านี้แล้ว
ผ่านด่านช่างน้ำหนักแบบสบายบรือ

คุณผู้ชมฮะคุณวิโรธลักษณะอดีศรว่าที่สสพักก้าวไกลนะ
โอ้โหตอนนี้เรียกว่าอันนี้เลยตัวตึงเรื่องนี้เลย
เมื่อวานนี้โดยมีทั้งสติ๊กเกอร์รูปกระต่ายน้อยสีฟ้า
กระต่ายน้อยกระต่ายน้อยคอยรักของเขาเนี่ยนะฮะ

มีตัวเลขอยู่ด้วยอะเมื่อ กี้เห็นอะไรนะสีฟ้าน่ะเป็นตัวเลข เลขห้ากระต่ายเป็นเลขสี่ไทย ใช่ฮะครับเออเนี่ย

มีคนร่ำลือกันว่าต่อให้บรรทุกเป็นร้อยตันก็ขับผ่านด่าน
ชั่งน้ำหนักได้ฉลุยเลยแถมไม่ต้องเสียเวลาชั่งด้วย

กลไกก็คือจะมีองค์กรลึกลับไปไล่เคลียร์
สติ๊กเกอร์มันไม่มีกลไกอิเล็กทรอนิกส์นะ
แต่ไอ้กลไกที่ว่าคือกลไกลึกลับ
เคลียร์ไว้ก่อนแล้วไปเหมาจ่ายไว้ก่อนแล้ว
นำมาจำหน่ายให้กับรถบรรทุกต่างในราคาหลัก

ต่อเดือนบ้าง สองพัน ต่อเดือน สามพัน ต่อเดือนบ้างนะฮะ
อย่างรุ่นกระต่ายน้อยคอยรักนะฮะ
ก็ดวงละประมาณ สามพัน บาทต่อเดือน

แค่ใช้ตาสังเกตก็เห็นปุ๊บก็เป็นรู้กันว่า

ฉลุยลุยไม่ยั้งไม่ต้องช่างให้เสียเวลา
นี่เป็นสโลแกนของสติ๊กเกอร์นี้เลยนะฮะ
ล่าสุดมีรายงานว่ามีการสั่งแกะสติ๊กเกอร์รุ่น

ขณะเดียวกันมีบรรดาคนใช้รถบรรทุก
ส่งข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมอีกจำนวนมาก

ล่าสุดมีรูปแบบรักประเทศไทยด้วยนะฮะ
คุณวิโรธระบุว่าสติ๊กเกอร์แบบนี้

คือน้ำมันแพงยังไม่เท่ากับสวยสติ๊กเกอร์แพงเลย
แต่ละพื้นที่ก็จะมีสติ๊กเกอร์ต่างกันนะฮะ
ปัญหาสวยสติ๊กเกอร์ก็คือปัญหาสวยรถบรรทุก
ไม่เคยมียุคไหนที่มีมากเท่ากับยุคนี้
คุณวิโรธยังบอกอีกนะครับว่าจำนวนรถบรรทุกในประเทศไทยเนี่ย

ติ๊กเกอร์พิษดารเดือนละ สามพัน เดือนละ ห้าพัน
อาจจะมากถึง สองหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว
คุณวิโรธบอกว่ากำลังรวบรวมสติ๊กเกอร์พิษดาร
ใครยังไม่เลิกจะได้เช็คบินกันให้จบไปเลยนะฮะ
และขอบอกเอาตรงนี้เลยนะคุณวิโรธบอก

ให้ปปชตรวจสอบเลย
แล้วก็ไม่ต้องเอาเงินมาเสนอให้เขาด้วย

รอให้ปปงมายึดทรัพย์ก็แล้วกันนะฮะ
เพราะว่าเมื่อวานนอกจากคุณวิโรธจะเอาเรื่องสติ๊กเกอร์มาแล้ว
คุณวิโรธยังแฉนะเอาเปิดแชทนะคุณนะ
ว่าตอนนี้มีบางคนไปสั่งการให้รถบรรทุก
เขาแกะสติ๊กเกอร์ออกแล้ว รีบแกะออกซะอะไรแบบนี้นะครับ
คุณวิโรธยังเดินหน้าต่อนะสำหรับเรื่องนี้
ทลายสวยรถบรรทุกให้ได้นะฮะ